พาคุณผู้ชมไปเที่ยวมาเลเซียกันหน่อยครับ
ตอนนี้ค่าเงินบริงกิจนะครับของมาเลเซียอ่อนค่าลงมาประมาณสามปีที่ผ่านมาแล้ว
ซึ่งถ้าพูดถึงแง่ดีเนี่ยดีกับเรื่องของการท่องเที่ยว
ใครจะไปเที่ยวแลกเงินไปก็ใช้เงินน้อยนะครับในการแลก
ทำให้มาเลเซียนั้นหันไปผนึกกำลังกับประเทศอาเซียน
เรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมกัน
คูณครับ ความสวยงามของโบสถ์คริสต์มาลากาโบสถ์สีแดงอายุกว่า สองร้อยเจ็ดสิบหก ปี
เมืองมรดกโลกของมาเลเซีย
เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก

เช่นเดียวกับน้ำผู้หินอ่อนหอนาฬิกา
ก็คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวจากนานาชาติ

คือนั่งเรือชมบรรยากาศบ้านเรือนสมัยโบราณ
เพราะอดีตที่นี่เคยเป็นหมู่บ้านประมงเล็ก
และเปลี่ยนมาเป็นศูนย์กลางการค้าขาย
และเมืองท่องเที่ยวที่มีกลิ่นอายอารยธรรมฝั่งตะวันตก
นอกจากล่องเรือชมเมืองของมาลากาแล้วนะคะ

ที่ถูกตกแต่งไปด้วยตัวการ์ตูนที่เราคุ้นเคยนี่แหละค่ะ
โดยราคานั้นนะจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ริงกิตนะ
หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามร้อย กว่าบาท
ซึ่งก็ถือว่าเรียกความสนใจนักท่องเที่ยว
ให้เข้ามาที่มาเลเซียได้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
ทั้งหมดเป็นกิจกรรมที่มาเลเซียสร้างสีสัน

เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ
และเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชาวมาเลเซียเอง
หลังจากช่วง สาม ปีค่าเงินริงกิต
ตกต่ำลงกว่าร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ
เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด บาทต่อริงกิต
จากเดิม เก้าถึงสิบ บาทต่อริงกิต

ทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจของมาเลเซียได้รับผลกระทบบ้าง
ซึ่งมาเลเซียจึงให้ความสำคัญกับภาคการท่องเที่ยว
โหมประชาสัมพันธ์ควบคู่กับการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ
ทำให้ปีที่ผ่านมาตัวเลขนักท่องเที่ยวในมาเลเซีย
เติบโตได้ถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านคน
สร้างรายได้เติบโตได้ถึง เจ็ดหมื่น ล้านริงกิต
เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวสิงคโปร์ อินโดนีเซีย

และคาดว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวเติบโตถึง สามสิบห้า ล้านคน
สร้างรายได้ให้กับมาเลเซียถึง หนึ่งแสนล้านริงกิต
คิดเป็นเงินไทยประมาณ หกหมื่น ล้านบาทค่ะ

เพราะสมัยก่อนนี่ก็ ที่เข้ามาเนี่ยฮะก็เยอะมากนะฮะแล้วก็
อันนี้ก็มันก็อาจจะเรียกว่าเกี่ยวกับการเดินทางอาจจะอะไรต่างๆ
แต่ปัจจุบันนี้ที่มองเห็นนี่ฮะก็ เริ่มจากปีที่แล้วนะ

เพราะว่าอัตราแลกเงินนะคะที่เงินมาเลเซียนะคะ
ตอนนี้อัตราแลกเงินอาจจะได้ว่า ดีหน่อยนะ
ก็ให้คนต่างชาตินี่ฮะเข้ามาเที่ยวเยอะนะฮะ
เพื่อดึงนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามาในอาเซียน
มาเลเซีย ไทย และอินโดนีเซีย

เพื่อชูจุดเด่นสถานที่ท่องเที่ยวระหว่างกัน

เพื่อสร้างรายได้ให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ทำให้เศรษฐกิจในสามประเทศของภูมิภาคอาเซียน

ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน